ก็คือไฟไหม้นะคะอยู่ที่สุราชธานี
ไฟไหม้โฮมสเตย์ซึ่งถือว่าเป็นโฮมสเตย์ชื่อดัง
ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกแล้วก็เคยเป็นที่เก็บตัวของนางงามด้วยเนี่ยค่ะ

เสียหายกว่ายี่สิบล้านบาทเลยทีเดียว
เป็นเรื่องราวความเสียหายนะคะจากการเกิดไฟไหม้ค่ะ
นี่เป็นเปลวไฟที่ห่มลุกไหม้อย่างรุนแรงบริเวณคอกหอย
ขนำเลี้ยงหอยกลางอ่าวบ้านดอน
บริเวณปากน้ำท่าทองตะมนต์ท่าทองอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานี
เขาเปิดเป็นโฮมสเตย์ค่ะรองรับนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกัน
อาคารก็จะเป็นลักษณะยกพื้นด้วยเสาปูนความสูงสามชั้น
ใช้รองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ
รวมถึงผู้ที่เข้าประกวดนางงามแล้วก็มีการมาถ่ายสารคดี

โดยเพลิงนี้ได้ลุกไหม้ตั้งแต่ชั้นล่างลุกลามสู่ชั้นบนอย่างรวดเร็ว
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ได้ให้คนงานพม่าฉีดยาพ่นยุง
ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาพักผ่อนวันนี้แหละ
คณะทัวร์เขาจะมาวันนี้ก็เลยฉีดยากันยุงเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
แต่ทราบว่าคนงานนี้นะคะใช้เครื่องพ่นหมอก
ซึ่งมีส่วนประกอบของน้ำมันดีเซลแล้วก็แก๊ส
เขาเปิดมากเปิดแก๊สมากเกินไปอะค่ะ
ทำให้หมอกออกมาเป็นสเปรย์แล้วก็มีเปลวไฟมาติดที่มือ
ทำให้เขาตกใจค่ะก็เลยพยายามสะบัด
แต่เปลวไฟเนี่ยมันก็ไปกระเด็นตกบนพื้นย่าเทียมไงฮะ
ย่าเทียมเป็นพลาสติกใช่ไหมคะ ลุกลามอย่างรวดเร็วคราวนี้เขาอยู่คนเดียว ใช่ครับ
คนงานคนนี้อยู่คนเดียวค่ะควบคุมเพลิงไม่ทันทำอะไรไม่ทัน
ก็เลยไฟไหม้แบบนี้
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประเมินแล้วอยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านบาทนะคะ
เนื่องจากว่าโฮมสเตย์แห่งนี้เนี่ยมีลักษณะสร้างเหมือนเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่
แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยกว่าสองร้อยตารางวา
และยังเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยนังรมด้วย
ต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะคะนี่เสียหายจำนวนมหาศาลเลยนะ
แล้ววันนี้นักท่องเที่ยวจะเข้าพักอยู่แล้วนะฮะ